คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการชุมนุมกันหน่อย
โดยเฉพาะกลุ่มทะลุแก๊สที่ออกมาทำกิจกรรมกันต่อเนื่องเลยเนี่ยนะคะ
วันนี้เป็นวันแรกนะที่กลุ่มทะลุแก๊สเปิดใจกับนักข่าวว่าเขาจะออกมาแบบนี้ทุกวัน
จนกว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชาจะลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ

แล้วก็มีเสียงปึ้งปั้งแบบนี้เกิดขึ้น
คือมีการยิงหนังสติ๊กมีวัตถุคล้ายประทัดยิงขึ้นไปนะคะ

ก็ไฟก็ไหม้ป้ายจนเหลือแต่ซาก
ไฟไหม้ครับตัวแทนกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มทะลุแก๊สเนี่ย
เปิดใจกับนักข่าวครั้งแรกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
บอกว่าหลังจากที่กลุ่มทะลุแก๊สรวมตัวกัน สิบสาม สิงหาคม
เป็นวันที่ลูกนัทหรือเรียกกันว่าไฮโซลูกนัทเนี่ยค่ะ
เข้ามาร่วมชุมนุมแล้วก็ถูกกระสุนเข้าที่ลูกตาเป็นกระสุนยางเนี่ยนะ

สร้างความเจ็บแค้นให้กับกลุ่มทะลุแก๊สนะคะ

มากันทุกวันแล้วก็มีการปะทะที่แยกดินแดงเนี่ยนะ
ก็มีการถูกจับดำเนินคดีกันไปบ้างคนมันก็เลยน้อยลง
บางคนก็ไม่กล้ามาร่วมกิจกรรม
แต่ยืนยันว่าจะมาทุกวันนะคะ
จะมาทุกวันจนกว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชาจะลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
รับว่าวัยรุ่นกลุ่มทะลุแก๊สเนี่ย
มาชุมนุมจนนักข่าวก็ตามทำข่าว
แต่มันกลายเป็นว่ามันมีหลายกลุ่มที่มาแฝง
แฝงจนเกิดความเข้าใจผิด
กลุ่มทะลุแก๊สเนี่ยบอกว่าบางคนมาร่วมจนแยกไม่ออกอะ
ว่าใครเป็นใครเป็นกลุ่มทะลุแก๊สหรือเปล่าหรือเป็นใคร
ทีนี้ค่ะยุทธศาสตร์ก็ยังบอกไม่ได้ว่าจะเอายังไงกันต่อ
แต่เบื้องต้นตอนนี้กลุ่มทะลุแก๊สบอกว่ามากันที่สามเหลี่ยมดินแดงตลอดเลย

ขอโทษผู้ใช้รถใช้ถนนที่สร้างความเดือดร้อนรำคาญ
แต่อยากให้มองในมุมของเขาว่า
ก็ถ้าพลเอกประยุทธ์ลาออก
ก็ถ้าตำรวจไม่ใช่ความรุนแรง

ส่วนที่เขาเปลี่ยนจุดรวมตัวจากแยกดินแดงไปจุดอื่นโดยเฉพาะแยกนางเลิ้งเนี่ยค่ะ

คือทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ว่าจะแยก

แต่หลักก็เนี่ยยังมากันที่สามเหลี่ยมดินแดงอยู่ค่ะ
ที่ไม่มีแกนนำก็คือ

เขาติดภารกิจตรงนี้นะครับ
คือเขาไม่ได้สามารถที่จะเดินทางมาได้นะครับ
คือแล้วแต่แล้วแต่ทางเจ้าที่รัฐ

ผมอยากจะบอกเจ้าที่รัฐนะครับว่า
ท่านจะทำอะไรคิดถึงลูกหลานไว้นะครับ

ด้านพลตำรวจตรีปิยะตวิชัย

แถลงสรุปการชุมนุมเมื่อวานนี้
ที่สามเหลี่ยมดินแดงและที่แยกนางเลิ้งด้วยนะคะ
สรุปก็คือมีการจุดไฟเผาป้อมจราจรแยกนางเลิ้ง
ทุบทำลายป้อมจราจรแยกยมราชเสียหาย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้กฎหมาย
ในการจับกลุ่ม ผู้กระ ทำความ ผิด สิบหก ราย ดูจาก ลักษณะ แล้ว ป้อม นี้ น่าจะ

ของกลางนะคะก็เป็นวัสดุทำด้วยท่อ
ลักษณะคล้ายอาวุธปืนหนังสติ๊กประทัดลูกบอลลูกแก้ว

วันนี้ก็ถูกดำเนินคดีนะคะ

โดยทรัพย์สินของทางราชการที่เสียหาย
ก็มีป้อมตำรวจจราจรหนึ่งแห่ง
รถกระบะของตำรวจนครบานเจ็ดคัน
รถของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้รับความเสียหายด้วย
ส่วนความเสียหายอื่นอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ